ก็ใกล้ที่จะปิดฉากลงไปแล้วนะครับเหลืออีกประมาณสักไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แล้วล่ะ
ซึ่งแน่นอนนะครับผลงานของทัพนักกีฬาไทยปีนี้ที่เราดูแบบรายวันเนี่ย
ชนิดกีฬาสากลก็เห็นนะครับถึงประสิทธิภาพโดยเฉพาะการพัฒนานักกีฬาด้วยส่วนหนึ่ง
แล้วก็ที่สำคัญเองก็มีนักกีฬาที่โอสัญชาติหรือเป็นนักกีฬาลูกครึ่ง
ที่เข้ามาช่วยยกระดับด้วยในหลายชนิดกีฬานะครับ
เราไปติดตามนะครับรายงานได้จากคุณธนรัฐเฟื่องไทยกุล
ผลงานของทัพนักกีฬาไทยเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
กีฬาอีสปอร์ตนับวันยิ่งได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ก็จัดสนามแข่งขันได้อย่างมาตรฐานเลยนะครับ
รวมทั้งบรรยากาศการเชียร์นั้นก็คึกคักไม่แพ้กีฬาชนิดอื่นครับ
เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ได้รับความนิยมในประเทศเวียดนามเป็นอย่างมาก
โดยครั้งนี้ได้บรรจุไว้ถึง แปด เกมด้วยกัน
โดยทีมชาติไทยตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ สาม เหรียญทอง
การแข่งขันเข้มข้นไม่ต่างจากกีฬาชนิดอื่น
ทำให้บรรยากาศการเชียร์ที่หน้าสนามนั้นคึกคัก

ก็คือเสียงเชียร์ยังไงก็มันค่อนข้างมีผลความกดดัน
อย่างเช่นเราน้องเองก็ไม่ใช่ว่าจะแบบเป็นโปรขนาดแบบอายุเยอะ

เจนสังเวียนมาขนาดไหนก็ตามมาเจอเจ้าภาพที่แบบ
มาเชียร์อยู่ข้างอย่างนี้ครับความกดดันค่อนข้างมี

ก็ค่อนข้างจะได้รับความกดดันพอสมควร
เหรียญทองเป็นของเจ้าภาพเวียดนาม เหรียญเงินอินโดนีเซีย
ขันแก้วจากแวมไพร์อีสปอร์ตได้เหรียญทองแดง ส่วนไฮไลท์สำคัญเมื่อวานนี้อยู่ที่
ตะกร้อทีมเดี่ยวชายไทยแชมป์สิบสี่สมัย
เอาชนะมาเลเซียคู่ปรับตลอดกาลไป สองต่อศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด
และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม คว้าแชมป์ทีมเดี่ยวชายเป็นสมัยที่สิบห้า
ขณะที่ตะก้อทีมเดี่ยวหญิงไทยเอาชนะมาเลเซียสองต่อศูนย์เซต
ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า เก็บใช้ได้เป็นนัดที่สี่ติดต่อกัน
โดยไม่เสียเซตให้กับทีมใดเลยในประเภทนี้ คว้าแชมป์ทีมเดี่ยวมาครองได้เป็นสมัยที่ สิบเอ็ด
เทควันโดลงแข่งขันวันแรกลงสนามสี่คนรุ่นไม่เกินห้าสิบแปดกิโลกรัมชาย
ฮามันธนกิจยอดรักวัย สิบเก้า ปี เอาชนะซัมยูเตสจากกัมพูชาขาดลอย
โชชายชนโชลูกครึ่งไทยเกาหลีใต้
เอาชนะหลีฮงฟุกจากเวียดนาม สิบสี่ต่อสิบเอ็ด คะแนน

ส่วนชุติการจงกลรัตนวัฒนากับปณชัยใจจุลละได้แค่เหรียญเงิน

อันดับหนึ่งเวียดนามมี เก้าสิบเก้า ทอง
อันดับสองไทยมี สี่สิบสาม ทอง

ขณะที่อันดับสามเป็นของฟิลิปปินส์มี สามสิบสี่ ทอง
ธนรัตน์ เฟื่องไทยกุล รายงานจากกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม